วันนี้เรามีควันหลงของเกมเมื่อวานมาพูดคุยกันด้วยนะครับ
รสินแดงดาศูนย์หน้าต้องบอกว่าเป็นเบอร์หนึ่งของทีมชาติไทยแล้วล่ะครับ

ก็คือเกมอุ่นเครื่องที่ไทยเสมอคองโกหนึ่งหนึ่งธิรสินก็ยิงได้
ธีรสินก็ยิงได้แล้วก็เป็นคนมงประตูเนี่ยนะครับทำให้ไทยขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์
ซึ่งธีรศิลป์เองก็ออกมาเปิดเผยนะครับว่าก่อนเกมเนี่ยทางอากิรานิชิโนะหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมฟุตบอลทีมชาติไทยชาวญี่ปุ่นเนี่ยได้พูดกับลูกทีมสั้นๆนะ
คือบอกแค่ว่าแม้ว่าทุกคนจะมาจากต่างสโมสรแต่ขอให้เล่นเป็นหนึ่งเดียวกันในเกมเมื่อวานที่ผ่านมาครับ
ก็บอกว่าทุกคนก็ต้องทำงานร่วมกันแล้วก็เราก็ต้องรวมกันเป็นทีมไม่ได้ไม่ว่าจะมาจากสโมสรไหนอะไรเงี้ยทุกคนก็ต้องรวมกันเป็นหนึ่งให้ได้ทุกคนก็ต้องแบบ รวมกันเพื่อเพื่อเพื่อชาติไทยเรา
คืออย่างนี้คุณอริยาคุณสืบสกุลฮะเมื่อวานเนี่ยพอไทยเราชนะแล้วเล่นดีมากหลายคนก็ตั้งคำถามว่า อากิระนิชิโนะพูดอะไรกันนักเตะ
เพราะเราไม่เคยเห็นทีมชาติไทยเล่นดีขนาดนี้คือหลายๆเกมก็เล่นดีนะแต่ผมอยากบอกว่าเกมเมื่อวานเล่นดีมากเป็นพิเศษจริงๆ
แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นข่าวร้ายเมื่อวานนี้นะครับก็คือทางด้านธีรทรบุญมาทันนะครับ
โดยธีรทรจะติดโทษแบนหนึ่งนัดนะครับแล้วก็ ทางด้านเกมนัดต่อไปที่จะเจอกับมาเลเซียธีรทรก็จะไม่ได้ลงแน่
หรือว่าศาสลักหายประโคนก็เล่นได้ หรืออาจจะมองไปที่พีรพัฒน์โนชยา หรือว่าสุริยาสิงห์มุ้ย
ทีมชาติไทยจะลงเล่นเกมนัดที่สี่นะครับจะบุกไปเยือนมาเลเซียที่สนามบูกิจจาริว
ในวันที่สิบสี่พฤศจิกายนแล้วต่อด้วยสิบเก้าพฤศจิกายนไทยจะบุกไปเยือนเวียดนามครับ
เล่นกับทีมในย่านอาเซียนทั้งหมดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันมีความยากอยู่ตรงที่ว่าเราต้องไปเล่นเกมนอกบ้านไง

ใช่เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นเกมที่ยากอยู่เหมือนกัน

ทีมนี้เป็นทีมเบอร์หนึ่งในกลุ่มนะ เบอร์แข็งนะ
แล้วเราชนะได้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญแล้ว

ก็มีโอกาสมากที่จะหลุดเข้าไปในรอบต่อไป
กำลังใจเราก็เข้มแข็งแล้วนะฮะ ใช่ครับ